วันนี้ประธานสภาที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย
ออกมาพูดถึงเรื่องที่สมาชิกพัก

ซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่มกปศ.

ขณะเดียวกันแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

ทันทีที่ศาลมีคำสั่งให้ประกันตัว

โดยตีราคาประกันคนละ หนึ่งแสน บาท

และเป็นพยันตรายแก่สังคม
นี้พนักงานสอบสวนพยายามคัดค้านว่า

แกนนำ บอกว่าหลังจากนี้จะประชุมกันอีกครั้ง
เพื่อประเมินการเคลื่อนไหวที่ผ่านมา
พร้อมยืนยันจะยังไม่หยุดการทำกิจ
ทางการเมือง เนื่องจากไม่ผิดกฎหมาย
ได้รับโอกาสให้เข้ามาในห้องพิจารณา ศาลอ่านคำสั่งทันที
ชอบตามพนักงานสอบสวนที่ให้ฝากขังอีก สิบสอง วัน ทางกลุ่มของเราจึงได้มีการคัดค้านต่อศาลว่าทนายของเรายังไม่ได้เข้าร่วมการพิจารณา
และเรามีความประสงค์จะคัดค้านฝากขัง ทนายจึงได้ถูกปล่อยตัวเข้ามาในห้องพิจารณา แต่ศาลไม่ได้มีการพิจารณาต่อเนื่องหลังจากนั้น ได้ลงจากบัลลังก์ไป จึงเป็นที่มาของการยื่นประกัน และการได้รับคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัว

นี่ไม่ใช่วันสุดท้ายของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
เราจะยังคงเห็นการเดินหน้าต่อสู้ต่อไป

จะมีประชาธิปไตยและมีการเลือกตั้งขึ้นมานะครับ

แต่ห้ามชุมนุมที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย
และไม่ส่งผลพยานอันตรายต่อสาธารณชน
ซึ่งเรายืนยันมาตลอดว่าการชุมนุมของเรานั้น

และไม่ได้เคยสร้างปัญหาหรืออันตรายต่อสาธารณชนเลย
ดังนั้นการทำกิจกรรมของเราการชุมนุมของเรา
ยังทำได้ต่อไปนะครับ
ส่วนข้อเรียกร้องจากกลุ่มตรวจสอบสิทธิมนุษยชน
ที่ขอให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวและถอนฟ้อง
สิบห้า แกนนำโดยไม่มีเงื่อนไข
ก็ได้รับการปฏิเสธจากพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ที่บอกว่าใครจะเรียกร้องก็เรียกร้องไป
เพราะการจับกลุ่มครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิ์
แต่เป็นเพราะทั้งหมดทำผิดตามกฎหมาย

ผิดกฎหมายมันไม่เกี่ยวกับเรื่อง
เราก็ให้ชุมนุมแล้วให้ชุมนุมอยู่กับที่

ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยกฎหมายลูก
ว่าโดยการเลือกตั้งสสและพรรคการเมืองออกมาเป็นอย่างไร

หรือพยายามทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีก
ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจน
จากกลุ่มของนายสุเทพเทือกสุบันแก่นำกปปส.

รวมพลังประชาชาติไทยในวันพรุ่งนี้

กำลังทาบทามให้นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ประธานคณะกรรมการปฏิรูปด้านการเมือง

พร้อมยืนยันพักการเมืองนี้

แต่เป็นพักของคนที่มีอุดมการเดียวกัน

ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดง

นอกจากนายเชนและนายธานีเทือกสุบรรณแล้ว

รวมถึงผู้ที่มีชื่อเสียงอีกหลายคน
เช่นพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน